ทางด้านของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เริ่มเดินหน้าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู

แม้ว่าจะติดปัญหาเรื่องของการเวรคืนที่ดิน
ก็เลยทำให้การก่อสร้างนั้นล่าช้าไปสามเดือน
แต่เชื่อว่ายังไงในอีก สี่ ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ประชาชนได้ใช้บริการแน่ๆนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะค่ะ ตั้งแต่มีนบุรีไปจนถึงถนนรามอินทราเข้าถนนแจ้งวัฒนะ ผ่านเมืองทองธานีถึงห้าแยกปากเกร็ด ไปยังถนนติวานนท์สิ้นสุดที่แยกแคราย ระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร จะเป็นเส้นทางการเดินรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงมีนบุรีแคราย ที่การ
จะเริ่มก่อสร้างภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ส่วนปัญหาเวรคืนที่ดินประมาณ สี่ร้อย แปลง
เริ่มดำเนินการก่อสร้างล่าช้ากว่าแผน สาม เดือน
ทำให้ผู้รับเหมาไม่สามารถเข้าพื้นที่ก่อสร้างได้
เพราะอยู่ระหว่างการบังคับใช้เรื่องการเวรคืนที่ดิน
ซึ่งคาดว่าจะมีผลในเดือนนี้

แล้วก็เพื่อให้ ทางรัฐบาล

ซึ่งตรงนี้ยอมรับว่ามีความล่าช้ากว่าที่เราคาด

เร่งงานให้เป็นไปได้ตามแผนเดิมที่เราวางไว้ครับ

ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ถนนติวานนท์ตั้งแต่คลองบางตลาด

ระยะทางประมาณ สองร้อยสิบ เมตร
จะปิดการจราจรช่องทางขวาชิดเกาะกลาง
ทั้งขาเข้าและขาออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และปิดช่องจราจรทางขวาเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร

จะเริ่มเข้าพื้นที่เพื่อทดสอบการวางเสาเข็ม

จะปิดการจราจรบริเวณชิดเกาะกลางถนน

ระยะทางรวมกว่า สิบเก้า กิโลเมตร
เพื่อสำรวจและรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภค

ถึงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ

โดยจะใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณ สิบ เดือน

จะเริ่มทยอยเข้าที่บายจุดไว้สี่จุด
จะเริ่มทยอยเข้าทุกจุดพร้อมกันนะครับ

เราพร้อมที่จะเข้าไปทำงานนะครับ
ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สิบห้า มีนาคม สองพัน
จะปิดช่องจราจรช่องทางซ้ายหนึ่งช่องทางจราจร
บริเวณถนนรามอินทาฝั่งขาเข้า
ตรงข้ามสถานีตำรวจทางหลวงสองกองบังคับการแปด
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา
เฉพาะวันที่มีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรหนัก
และวันที่มีการเทคอนกรีต

ช่วงแครายมินบุรีนะคะก่อสร้างแล้วเสร็จ
การเดินทางสัญจรจะสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
เพราะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสายสีม่วง
บางใหญ่เตาปูนสายสีแดงบางซื่อรังสิต
สายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
และสายสีส้มตลิ่งชันมินบุรีค่ะ
โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมินบุรี
จะใช้ระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวหรือโมโนเรล
คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพัน
พร้อมกับคาดว่าจะมีจำนวนผู้โดยสาร
ใช้บริการเฉลี่ย สามหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน